มาดูเรื่องของการเมืองหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ
นายวัฒนาเมืองสุขมาตามนัดนะคะ
สำหรับการเข้ามอบตัวกับคอสช.
เพื่อที่จะเข้าปรับทัศนคติเป็นรอบที่ห้าแล้วนะคะ

ครับแต่ว่าวันนี้ครับลูกสาวของนายวัฒนาก็มีการไปยื่นร้อง
ขอให้คอสชนั้นคืนอิสรภาพให้กับผู้เป็นพ่อ
เพราะว่าถูกเรียกมาครั้งที่ห้าแล้วนะครับ
ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงบอกว่า
กลุ่มพลเมืองโต้กลับจะเคลื่อนไหวเรื่องนี้ไม่ได้ครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงการควบคุมตัวนายวัฒนา

ไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน
นายวัฒนายังคงอยู่สบายดี
ส่วนการเตรียมเคลื่อนไหวของกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
หากไม่ปล่อยตัวนายวัฒนาภายในเที่ยงวันนี้ไม่สามารถทำได้ครับ
คือเขาทำพี่ข้อตกลงเราตกลงกันไว้ นะครับ ทำ ข้อตกลงนี่หมายถึงว่าวันนี้สามารถปล่อยตัวได้ใช่ไหมคะ คุณก็คิดคุณอยากทำอะไรมายืนนี่มายืนนี่ มายืนนี่ เดี๋ยวผมไปถามนู่น กลับกันเอาไหมเอามามายืนนี่ผมไปถามนู่นเลยมา มาเอามา มาออกมา ไม่ได้ค่ะ เอาไหม ที่มีข่าวว่าจะกักตัวไว้อีกนานเลย ต้องเกินกำหนดเจ็ดวัน ได้ไหมคะ ตาม ข้อบังคับไม่เกิน ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ เอา น่ะปล่อยเขาทำงานเนี่ย ปล่อยให้ ก็มีการหยอกล้อกับนักข่าวตอนที่ถามคำถามนี้ด้วยนะฮะ
ส่วนความเคลื่อนไหวทางครอบครัวของนายวัฒนานะครับนางสาววีรดาเมืองสุข
บุตรสาวของนายวัฒนาก็พร้อมกับนายกิติรัตน์ณระนองนะครับ
เดินทางเข้ามานะครับเพื่อไปยื่นร้องหนังสือถึงสภาพยุโรปนะครับ
เพื่อเรียกร้องคืนอิสรภาพให้กับนายวัฒนา
ที่ถูกทหารคุมตัวไปปรับทัศนคติรอบที่ ห้า
โดยยืนยันว่าไม่ใช่การปูทางเพื่อเป็นการลีภัย
แล้วก็เดินทางไปที่มณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดในช่วงบ่าย
เพื่อไปสอบถามความชัดเจนว่านายวัฒนานั้นถูกคุมตัวอยู่ที่ไหน

เนื่องจากว่าต้องการนำอาหารแล้วก็ยาไปให้กับผู้เป็นพ่อนั่นเองนะครับ
วันนี้ทางด้านของลูกสาวก็คือนางสาววิรดาเมืองสุขนั่นเองนะครับ